กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ วันนี้จะพาขึ้นเหนือไปดูนายพันปลาที่จังหวัดพะเยากันบ้างค่ะ
หลังจากมีการจับผึ้งหลุมป่าด้วยมือเปล่านำไปใส่โกนหรือว่าโพรงในการเพาะเลี้ยง
เผยแพร่เพื่อที่จะเพาะพันธุ์ในการคืนสู่ธรรมชาติต่อไป เป็นการอนุรักษ์แล้วก็คืนผึ้งป่าสู่ธรรมชาติด้วยนะคะ
นายสยามสกุณานายพรานป่าในพื้นที่ตำบลห้วยแก้วหมู่หกตำบลห้วยแก้วของอำเภอภูกามยาวจังหวัดพะเยานะคะ
เขาเป็นนายพรานป่านะคะในการออกล่าหาพึ่งพร้อมกับกลุ่มอนุรักษ์พึ่งป่า
ในการนำอุปกรณ์จับผึ้งหลุมป่าแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งหลุมป่าของผึ้งป่าเนี่ยนะคะ
อยู่ในหลุมบริเวณพื้นที่ดินแล้วก็จับตัวพึ่งด้วยมือเปล่าเปล่านะคะ
นำมาใส่โกนหรือว่าโพรงแล้วก็เพาะเลี้ยงเป็นการอนุรักษ์
แล้วก็ขยายพันธุ์ของพึ่งให้มีปริมาณเยอะขึ้น
แล้วก็เป็นการคืนคืนพึ่งเนี่ยสู่ธรรมชาติแล้วก็ระบบนิเวศของพื้นป่าด้วย
เพื่อเป็นการรักษาพื้นป่าและก็ให้พึ่งอยู่คู่กับผืนป่าต่อไปด้วยนะคะ
เพราะว่าพึ่งป่าในปัจจุบันนี้ค่อนข้างปริมาณลดน้อยลงจำนวนมาก
ขณะเดียวกันการหาพึ่งป่านะคะจะมีบริเวณแนวภูเขาท้ายหมู่บ้าน
โดยนายพันป่านั้นก็จะมีการใช้จอบเสียมแบบนี้แหละ
ขุดเปิดที่บริเวณหลุมพึ่งป่าใช้มือเปล่าในการจับตัวพึ่ง
แล้วก็จับนางพญาพึ่งเพื่อไปเลี้ยงนะคะ
โดยวิธีการเลี้ยงนะคะในพานป่าเขาก็จะมีการสร้างบ้านให้ กับผึ้งป่า โอ้ มันเป็น
ซึ่งก็จะมีสร้างบ้านอยู่ในบริเวณพื้นที่ผืนป่าท้ายหมู่บ้าน
รอบบ้านตัวนายพานเองหรือว่าจะเป็นการนำมาใส่โก
หรือว่าโพรงเลี้ยงไว้ที่บริเวณบ้านนายพลานเช่นเดียวกัน
ขณะที่ภายหลังการเลี้ยงผึ้งป่าเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็จะมีการปล่อยพึ่งนะคะให้บินเข้าป่าต่อไป
เพื่อเป็นการคืนชีวิตพึ่งสู่ธรรมชาติ
ในทางตรงกันข้ามนะคะถ้าไม่นำพึ่งหลุมหรือว่าพึ่งป่ามาเลี้ยง
หรือว่าเพาะพันธุ์ไว้เนี่ยก็จะทำให้ปริมาณพึ่งป่าลดจำนวนน้อยลง
อาจจะส่งผลกระทบในเรื่องของพึ่งป่าศูนย์พันธุ์
แล้วก็ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศอีกด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญถือว่าผึ้งป่าเนี่ยนะคะถือว่ายังเป็น สัตว์ที่มีความสำคัญ
ในการรักษาความสมดุลในเรื่องของการเอาเกสรดอกไม้ต่างๆ
ไปให้การเพาะปลูกเพาะพันธุ์ในธรรมชาติให้มีการขยาย
แล้วก็แพร่พันธุ์ต่อไปด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ